ภาพที่น้องจากโรงเรียนนารีนุกูล
อุบลราชธานีใช้โทรศัพท์มือถือ
เนี่ยในห้องเรียนได้ไหม เออ
คุณผู้ชมล่าสุดมีความคืบหน้าแล้วนะคะ

หม้อแปลงที่ใช้มาสักประมาณยี่สิบกว่าปีเนี่ย

เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่กรกฎาคมล่าสุด
อนุมัติงบแล้วนะคะเร็วทันใจดีจังเลยค่ะ
ค่ะขณะนี้บรรยากาศฝนตกค่ะ การทำการเรียนการสอนนักเรียนชั้นม สองทับหนึ่งนะคะ ในห้องมืดมาก แก้ปัญหาโดยการเอาโทรศัพท์มือถือส่องหนังสือเรียนนะคะ อันนี้เป็นคลิปต้นเรื่องนะคะ
อันนี้เป็นคลิปต้นเรื่องที่เรานำเสนอข่าว

ใช่นี่ค่ะน่าเห็นใจไหมพี่เบิร์ต

ในตัวเมืองอุบล ในยุคนี้อะ

ใช่แต่ว่าคือนานไงกว่าจะรองบประมาณ

หม้อแปลงระเบิดตั้งแต่กรกฎานะ

สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเก้า
มีการอนุมัติงบประมาณเปลี่ยนหม้อแปลงใบใหม่

ภายใน ยี่สิบ สิงหาคมนี้ เย่ดีใจแทนน้องๆด้วยนะคะครับ
ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีคุณพงษ์รัตน์พิรมรัตน์
ท่านบอกว่าเรื่องนี้จริงแล้วเป็นการจัดซื้อจัดจ้าง

วิธีเฉพาะเจาะจงวงเงินงบประมาณไม่ถึง ห้าแสน บาท

เมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าก็เลยสั่งให้
เร่งนำหม้อแปลงใบใหม่มาติดตั้งให้กับโรงเรียน
เพื่อให้นักเรียนได้มีไฟฟ้าใช้
แล้วก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว

หลายคนเด็กไฮโรโหร้อง
โอ้เย่กำปั้นเลยอะชูกำปั้นเลยนะคะ
สำหรับเหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเสมาหนึ่ง
หรือว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
คุณตรีนุษเทียนทองได้สั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวน
หาข้อเท็จจริงว่าเหตุฉะไหนเล่าทำไมปล่อยให้
โรงเรียนไม่มีไฟฟ้าใช้นานถึงสองเดือน
ปล่อยให้นักเรียนต้องใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย

ครูไม่สามารถพิมพ์งานพิมพ์เอกสารได้
มีความบกพร่องอยู่ในขั้นตอนใดอย่างไร
หากพบว่ามีการทำผิด
ก็ให้ดำเนินการทางวินัยได้ ทันทีนะ คะ อ่าทุกคนคะ

ท่านผู้ว่าที่ไปในพื้นที่เนี่ย

ท่านพงรัฐพิรมรัฐ
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลรัชธานี

นักปกครองต้องแบบนี้ต้องแก้ปัญหา

ผมติดตามทำข่าวกระทรวงมหาดไทยมา

นี่ครับนักปกครองต้องทำแบบนี้ฮะ

ทุกอย่างเนี่ยมันมีช่องทางของมัน

อย่างที่เนี่ยที่ท่านรัฐมนตรีบอก
ปล่อยได้ยังไงให้ โรงเรียนไม่มี ไฟใช้สองเดือนอะ สอง เดือนอะ
ก่อนหน้านี้คืองบประมาณมันไม่เกิน๕๐
นบาทเพราะฉะนั้นเบิกจ่ายได้ทันทีท่านผู้ว่า

พอท่านก็มีกำลังประมาณนึง
แต่เนี่ยที่อยู่เหนือพอขึ้นไปเนี่ย